ว่าหลายคนน่าจะเห็นในโลกออนไลน์แล้วล่ะเป็นเหตุสะเทือนขวัญของคนไทย
ที่เกิดขึ้นในต่างแดนใช่ไหมคะ ครับ เกิดขึ้นที่ไต้หวันนะคุณผู้ชมครับ
เป็นสามีภรรยานะครับเป็นคนไทยนะนะฮะแล้วก็ผู้หญิงเนี่ย
มีลูกในคันอายุ คันได้ประมาณสักห้าเดือน ถูกฆ่ายัดอยู่ เนี่ยครับ ค่ะ อืม
ด้านหลังของรถหรูคันนี้ แล้วเอาไปจอดอยู่ตรงนี้ที่ไหนรู้ไหม ค่ะ
สถานีรถไฟความเร็วสูงชิงผู่ที่ไต้หวันฮะ ตำรวจไต้หวันยืนยันว่า
ฆาตกรอะมันเดินทางกลับประเทศไทยมาแล้วนะตอนนี้เนี่ย
ตำรวจไทยอยู่ระหว่างเร่งล่าตัวครับ คุณผู้ชมครับวันนี้นะครับ
สถานีวิทยุแห่งชาติไต้หวันเนี่ยรายงานบอกว่าเมื่อวันศุกร์ที่สิบ
มิถุนายนที่ผ่านมาเก้าโมงเช้า สถานีตำรวจจงลี่ได้รับแจ้งบอก
มีกลิ่นเหม็นเน่าคล้ายกลิ่นศพโชยมาจากลานจอดรถหน้าสถานี
รถไฟความเร็วสูงเถาหยวนฮะ ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
พบรถสปอร์ตเป็น เอส ยู วี หรูสีขาว ยี่ห้อ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ โฟร์ นะฮะ
จอดอยู่ โอ้โหคุณผู้ชมฮะมีน้ำเหลืองไหลออกจากท้ายรถ
เปิดดูเป็นศพของชายหญิงคู่นึงครับคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วสองวันได้
บนศีรษะแล้วก็ตามร่างกายมีรอยถูกตีด้วยของแข็งครับ
คือน่าจะเสียชีวิตมาจากที่อื่นหลังจากนั้นคนร้ายเนี่ย
เอาศพยัดใส่ท้ายรถของผู้ตายนะฮะไปจอดทิ้งไว้ตรงนี้
ไต้หวันตรวจสอบพบว่าผู้ตายนะครับ นะฮะ
เป็นสามีภรรยาชาวไทยทั้งสองคนเป็นคนไทยครับ
ผู้หญิงเนี่ยชื่อนางสาวพจนีแซ่หลี่อายุสามสิบห้าปีอยู่ภาพขวามือฮะ
เธอเนี่ยได้สัญชาติไต้หวันแล้วนะเธอในตั้งคันทารกในคันเป็นแฝดด้วย
คุณผู้ชมอายุคันได้ห้าเดือนส่วนสามีชื่อนายประเสริฐโนราชนะครับ
ภาพซ้ายมืออายุสามสิบสองปีเป็นคนอุบลครับ
อุบลรัชธานี คืนวันที่แปดมิถุนายนเวลาประมาณสี่ทุ่มสิบห้า
ฝ่ายหญิงเนี่ยปรากฏตัวในกล้องวงจรปิดในเขตถูเฉินนครนิวไทเปฮะ
น่าจะเป็นที่เกิดเหตุที่แรก ส่วนที่ลานจอดรถหน้าสถานีรถไฟความเร็วสูงภาพจากกล้องวงจรปิด
บันทึกภาพผู้ชายคนหนึ่งขับรถคันดังกล่าวมาจอดทิ้งไว้นี่ฮะนี่ฮะที่เราวงกลมไว้ครับ
พอรุ่งเช้าของวันที่เก้ามิถุนายนตีสี่ห้าสิบครับนะครับ
ก็เดินลงจากรถแล้วก็รีบเดินหนีไป จากการตรวจสอบผู้ต้องหานะครับ
ผู้ต้องหาเป็นคนไทยครับที่ได้รับสัญชาติไต้หวันแล้วเช่นกัน
หลังเกิดเหตุก็เดินทางกลับประเทศไทยเมื่อวันที่เก้ามิถุนายนครับ
เดินทางจากสนามบินเถาหยวนไต้หวัน
มาถึงท่ากาศยานานาชาติสุวรรณภูมิประเทศไทย
เวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีฮะ
ซึ่งเร็วกว่ากำหนดการที่ระบุไว้ในเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที
กรมสอบสวนคดีอาญาของตำรวจไต้หวันเขาประสานหน่วยงานไทย
ให้ช่วยติดตามจับกลุ่มเพื่อนำตัวกลับมาเดิมเนินคดีครับ
ติดต่อพูดคุยกับนายยิ่งยศแซ่หลีพี่ชายของนางสาวพจนีแซ่หลี
คือได้ทุนไปเรียนไปเรียนตั้งแต่มสามนะครับ
มัธยมศึกษาปีที่สามมีอาชีพเป็นล่าม
แล้วก็เปิดธุรกิจร้านอาหารที่ไต้หวัน
นิสัยเนี่ยก็ชอบช่วยเหลือคนอื่นเป็นคนขยันพูดจาตรงไปตรงมานะครับ
พอถามถึงสาเหตุที่น้องสาวถูกฆาตกรรมครั้งนี้นะครับพี่ชายบอกว่า

วันที่แปด สองทุ่มยี่สิบเอ็ดนาที ก็ยังโทรคุยกันอยู่ว่าจะไปหาฆาตกรเนี่ยนะฮะว่าเขานัดงาน ผมก็ยังเตือนว่าให้ระวังตัวไว้ แกก็เลยเอาแฟนไปด้วยเอาสามีแกไปด้วยก็เลยเกิดเรื่องขึ้นประเด็นหลักๆอะที่
รู้มันเกี่ยวกับสร้อยคอทองสิบห้าบาทแล้วก็เงินอีกแปดแสน แต่ว่า
ยังมีเงินส่วนต่างข้างในอีกประมาณสองล้านสามล้านกว่าประเด็นมาจาก
เป็นคนรู้จักกันเพื่อนห้องเดียวกันด้วยโตมาด้วยกัน
คุณผู้ชมครับพี่ชายของผู้เสียชีวิตนะฮะยังบอกอีกว่า
นะครับต้องการให้ตำรวจเนี่ยตามจับคนที่ฆ่าน้องสาวให้เร็วที่สุด

กลัวจะหนีไปประเทศเพื่อนบ้านเพราะว่าอำเภอชัยปราการที่เชียงใหม่เนี่ย
เป็นหมู่บ้านที่ติดอยู่กับชายแดนครับ ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
เข้าไปในหมู่บ้านเลยบ้านใหม่หนองบัวอำเภอชัยปราการจังหวัดเชียงใหม่ฮะ
ไปพบกับน้องสาวของผู้เสียชีวิตนะครับเธอเล่าให้ฟังบอกว่า
กลับมาจากไต้หวันเนี่ยวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมานี่แหละ
เพิ่งจะทราบว่าเกิดเหตุดังกล่าวกับพี่สาวครับเมื่อช่วงสี่ทุ่มของวันที่เก้ามิถุนายนฮะ
พี่สาวพี่เขยอยู่ไต้หวันเป็นที่รักของเพื่อนๆนะคอยช่วยเหลือคนไทยด้วยกันครับ
ล่ามเอ่อกับคนไทยทำงานด้วยกันแปลเป็นล่ามอะค่ะที่ตรงนั้นคนไทย ก็คืออยู่ตรงนั้นดูแลคนไทยแล้วก็คนคนไทยเข้าไปทำงานมีปัญหาอะไรที่ที่ของเขา
ขณะนี้นะครับครอบครัวเสียใจมากฮะอยู่ระหว่างการดำเนินเรื่องต่างๆนะครับ
ส่วนผู้ที่ปรากฏอยู่ในกล้องวงจรปิดที่จับภาพได้ก็เป็นเพื่อนสนิทที่โตมาด้วยกัน
ไม่คิดว่าจะก่อเหตุแบบนี้หลังจากนี้นะครับก็จะกลับไต้หวันนะครับ
ในส่วนของพิธีต่างเนี่ยขึ้นอยู่กับญาติที่ไต้หวันด้วย
คุณผู้ชมครับเพื่อนสนิทของนางสาวพจนีผู้ตายเนี่ยบอกกับทีมข่าว
ว่าผู้ตายเป็นคนดีทำงานเก่งนะฮะแล้วก็มั่นใจด้วยว่า
คนที่ลงมือฆ่าเพื่อนของเธอเนี่ยนะครับ ก็ได้รับความช่วยเหลือนะฮะ
เรื่องการเงินจากผู้ตายมาโดยตลอดอ้าว เล่าคล้ายคล้ายสอดคล้องกันหมด

แรกๆเขาอยู่เมืองไทยนะเขาเปิดบริษัททัวร์ แล้วก็มีปัญหาด้านการเงินแล้วก็เจ๊งเป็นหนี้
เป็นศีล แล้วก็ไปไต้หวัน แล้วก็ไปพึ่งพาไอ้พจนีเนี่ย พจนีนี่ก็ช่วยช่วยเขาที่ให้ที่พักที่จีนแล้วก็หางานให้ทำอย่างเงี้ย มาถึงเกิดเรื่องอันเนี้ย ยังไปไม่นานนะ ไม่ถึงสองปีนะ คือมันมีข้อมูลออกมาบอกว่า
คนก่อเหตุนะคะก็คือมาทำงานก็ทำงานอยู่กับสองสามีภรรยาที่ถูกฆ่านี่แหละ
แล้วมีการเหมือนกับยืมเงินสองสามีภรรยาเนี่ย
มาปล่อยกู้ให้กับแรงงานครับแล้วก็เหมือนว่ามีการนัดเจรจาปัญหากัน
แล้วสุดท้ายไม่รู้ว่าเจรจาอีท่าไหนไม่ลงตัวอะไรยังไง
ก็อาจจะเป็นปัญหาเรื่องของการยืมเงินอะไรตรงนี้ด้วยหรือเปล่า ครับ
คุณผู้ชมครับเพื่อนสนิทของผู้ตายนะฮะเล่าบอกว่า
นายประเสริฐสามีของผู้ตายเนี่ยก็ไปเจอกันที่ไต้หวันนะพบรักกัน
ทำเข้ากล่องส่งขายแรงงานไทยในโรงงานเถาหยวนน่ะส่วนลูกในท้องเท่าที่รู้
เป็นแฝดชายหญิงด้วยนะ เป็นแฝดชายหญิงด้วยฮะเธอโกรธมากนะที่ฆ่าเพื่อนนะครับ ใช่
ฆ่าเพื่อนเธอแบบนี้ทำเกินไปทั้งที่เพื่อนเนี่ยช่วยเหลือมาตลอด
หลังจากที่มีข่าวการเสียชีวิตของทั้งสองคนนะครับ
คุณผู้ชมครับทำให้เพื่อนทราบข่าวเสียใจกับการจากไปของทั้งคู่ฮะ
พันธุ์ตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ระบุว่าเรื่องดังกล่าวจะต้องพิจารณาร่วมมือกันระหว่างไต้หวัน
คือจะช่วยเหลือยังไงได้บ้างนะครับต้องไปพิจารณาในรายละเอียดก่อน
ด้านพลตำรวจตรี เขมรินนะครับหัดสิริท่านผู้บังคับการกองการต่างประเทศ
เปิดเผยบอกว่าเบื้องต้นได้พูดคุยกับผู้ช่วยทูตฝ่ายตำรวจไต้หวันนะครับ
เมื่อวันที่สิบมิถุนายน ซึ่งหนังสืออย่างเป็นทางการคาดว่าจะมาถึง
ในวันจันทร์ที่ สิบสาม มิถุนายนนี้ อย่างไรก็ตามตำรวจไทยกับไต้หวัน
จะร่วมมือกันอย่างดีนะครับถ้ามีการร้องขอนะครับ
ให้ติดตามตัวผู้ก่อเหตุก็จะพิจารณาตามจับให้
ในหลักของการต่างตอบแทนเนื่องจากไม่มีสนธิสัญญาส่งผู้ร้ายข้ามแดนครับ
วันนี้นะคะเราส่งทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปที่บ้านเลขที่หนึ่งห้า
ในอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี
เป็นบ้านของนายธีรศักดิ์โนราชนะคะพ่อของผู้ตาย
ค่ะ คือเขาเล่าให้ฟังนะคะว่าเขามารู้เรื่องก็คือวันที่สิบมิถุนายน
พร้อมกับทุกคนจากข่าวนี้แหละตอนประมาณทุ่มหนึ่งอะนะคะ ครับ
คือพี่สาวของลูกสะพ้ายโทรมา
นายธีรศักดิ์เล่าให้ฟังว่าลูกชายเนี่ยไปทำงานที่ไต้หวันได้สี่ปีแล้ว
ลูกก็เป็นคนดีพูดเพราะเป็นเสาหลักของบ้าน
ได้ภรรยาเป็นชาวไทยที่ไปได้สัญชาติไต้หวัน
แล้วก็จดทะเบียนอยู่ด้วยกันจนได้สัญชาติไต้หวันทั้งคู่
สองคนนี้ทำธุรกิจเข้ากล่องส่งให้แรงงานไทยในโรงงาน
ขายผลไม้ลอตเตอรี่ก็จะส่งเงินกลับมาให้ที่บ้านเนี่ยเดือนละสามพัน
ทีนี้แปดมิถุนายนก่อนที่จะพบศพของลูกเขยขออภัยลูกสะพ้ายแล้วก็ลูกชายเนี่ยนะคะ
เขาบอกเพิ่งได้คุยกับลูกชายไปเองลูกชายบอกว่าเดี๋ยวจะกลับมาเมืองไทย
วันที่ สิบห้า มิถุนายนนี้ มากับภรรยาที่กำลังตั้งท้องแฝดห้าเดือนค่ะ
ตั้งใจว่าจะมาพักผ่อนแล้วก็พาครอบครัวไปเที่ยวทะเล
หลังจากนั้นก็ไม่ได้คุยกันเลยจนกระทั่งพี่สาวของลูกสะพ้าย
โทรมาบอกว่าพ่อทำใจดีนะ ทั้งสองคนเสียชีวิตแล้ว
เมืองต้นพ่อก็คิดเหมือนกันแหละค่ะว่าคนก่อเหตุก็คือคนไทยที่สนิทกับภรรยาของลูกชาย
นั่นแหละ ส่วนสาเหตุเนี่ยเอาจริงๆพ่อก็ยังไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากอะไร
แต่ก็คงจะต้องเป็นเรื่องผลประโยชน์แน่
เขาว่าเขาว่าเป็นเป็นเพื่อนกันกับทางทางแฟนเขานั่นแหละครับครับผม
ไม่เคยครับก็มีแต่ความสุขมีแต่ทำมาหากินกันเรื่อย
คือว่าเขาว่าเขาจะกลับมาเขาโทรเขาโทรมาก่อนเขาจะเสีย
จะมาพักสักสามเดือน

คุณพ่อยังให้ข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะคะว่า

เพราะรู้มาว่าคนเกาะเหตุก็เป็นคนที่ครอบครัวไว้ใจมาก

นางจำรูนโนราก็บอกว่าลูกชายโทรหาแม่เกือบทุกวันเลย
ล่าสุดเนี่ยเพิ่งคุยกันเรื่องทำบ้านใหม่ให้แม่
แต่สุดท้ายแล้วลูกชายก็ไม่ได้กลับมาหาแม่
ลักษณะนิสัยของลูกชายเนี่ยแม่บอกลูกแม่เป็นคนดีนะ

แล้วก็แบ่งกระดูกมาบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิด ถามว่าจริงๆแล้วก็อยากจะเอาลูกกลับบ้านแหละ แต่ด้วยมาตรการ
โควิดที่ไต้หวันนะคะมันต้องกักตัวก็เลยไม่ค่อยสะดวกเลยส่งเอกสารมอบอำนาจให้ทางฝ่ายภรรยาของลูกชายจัดการแทนนะคะ สำหรับความกังวลใจ
ตอนนี้เนี่ยก็คือห่วงเรื่องคดีนี่แหละ
อยากให้ทางการไทยช่วยจับคนร้ายให้ได้
ถ้าเป็นเพื่อนคนที่บินกลับมาไทยจริง
ก็ถือว่าพฤติกรรมมันโหดร้ายแล้วก็โหดเยี่ยมมาก
ตอนนี้ครอบครัวทำใจไม่ได้เลย

อายุเพิ่งจะห้าเดือนเอง
ยังไม่ทันได้ลืมตาออกมาดูโลกเลย

อยากให้สถานทูตเข้ามาแนะนำดูแลเรื่องของคดีให้ด้วยเหมือนกันค่ะ